แล้วก็ไม่รู้เกิดขึ้นจากอะไรของผู้ชายคนนี้
หรือเขาอยากจะโชว์เหนือโชว์เก๋าหรือโชว์อะไรก็ตาม
แต่คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เขาถามว่า
คิงเป็นง่าวอะหยัง คุณเป็นอะไรเป็นอะไรทำอะไรโง่ๆแบบนี้เป็นอะหยังนะ แปลว่าอะไรอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่จังหวัดเชียงใหม่

นะฮะ เนี่ยคิงเป็นอะหยางถ้าคนเหนือต้องพูดยาวๆเป็นอะหยางนะ

ทำจีอี้ได้จะใดนะฮะเป็นคลิปสั้นๆ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ
สุพรรณอายุ สามสิบเอ็ด ปีไปพบเจอเหตุการณ์นี้โดยตรง
ชายหนุ่มคนนี้ขับรถยียวนกวนประสาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้ประมาณหกโมงครึ่ง
แล้วก็ระบุข้อความว่า เป็นง่าวคิงเป็นง่าวอย่างนะฮะ
ทีมงานติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์ผู้หญิงคนนี้ก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
บอกว่าเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นเองเมื่อเช้านี้เองหกโมงครึ่ง
กับแฟนกำลังขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
ขับมาทางถนนโฆษศาลคู่เมืองด้านนอก
แต่จู่ผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนสองกไก่คคสองสี่เก้าสามเชียงใหม่ตามมาข้างหลัง
แล้วมาบีบแตร่ใส่รถของเธอ
แฟนของเธอจึงชะลอความเร็วและหันไปมอง
จากนั้นชายคนนี้ก็เร่งเครื่องแซงมาทางซ้ายเลย
แล้วก็ปาดหน้าเข้าขวาก่อนจะขี่ขวางทาง
ไม่ยอมให้รถของเขาแซงแล้วก็ชูนิ้วกลางใส่กัน
พอสะใจแล้วก็เข้าเลนซ้าย
จังหวะนั้นแฟนของเธอก็ต้องพยายามแซงรถหนีไป
แต่พอไปถึงหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยาการเชียงใหม่
ผู้ชายคนนี้นะฮะก็ขับตามมาแซงอีก
คราวนี้ขับอย่างเดียวไม่พอ
ขับมากลางถนนแล้วก็โชว์ยืนกลางแขนบนเบาะรถนะคุณ
มันอันตรายไหมล่ะอันตรายมากนะถ้ามาล้มต่อหน้ารถเราเราเบรกไม่ทันทับหัวแบะเนี่ยทำ
พยายามที่จะไปเออขี้เกียจยุ่งแล้วนี่ก็ขับมาอย่างนี้ปาดหน้าปาดไปปาดมาแล้วก็เลี้ยว
ออกไปนะครับเหตุการณ์นี้เธอนำคลิปมาแชร์
เพราะเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่อันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนน
ล่าสุดตำรวจเชียงใหม่กำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวหนุ่มนักซิ่งรายนี้
มาสอบสวนเพราะว่ามีภาพชัดเจนจากกล้องวงจรปิด